มาแล้วฮะกับกิจกรรมที่ใครหลายคนรอคอยความสนุกสนานกับกิจกรรมตลอดข่าวสัญจรเฮยกตำบลนะครับ
แล้วค่ะยังอยู่กันที่จังหวัดชีบุรน

ถูกต้องค่ะจะพาไปดูความสามารถพิเศษขั้นเทพของคนคนหนึ่งค่ะคุณ
บอกเลยนะครับว่าถ้าคุณได้เห็นความเทพของพวกเขาแล้วคุณจะทึ่งและอึ้งไปตามกัน
ไปติดตามกันเลยในกิจกรรมตลอดข่าวสัญจรเฮ ยก ตำบลเฮ ยกตำบล
ตลอดข่าวสัญจร ยกตำบล ว้าย ท่ายากอุ้ยพิสดารมากเลย
แม่แม่ว่าหนูพิษดารเหรอ
เปล่าค่ะน้องใบตองน้องใบตองน้องไม่ใช่พิสดาร

น้ำประหลาดค่ะแค่แปลกก็พอค่ะ

ท่าของพ่อหนุ่มคนนี้อู้พิสดารมากเลย
แม่ชวนดูผู้ชายจับไข่
แบบภาพพิษดารด้วยนะดูสิดูสินี่

เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณผู้ชมสงสัยหมดแล้วว่าเราสอง

เขาคือผู้ชายที่ขี่รถมอเตอร์ไซค์
จับไข่แล้วไปส่งไข่

โอ๊ยพูดสั้นมันไม่เข้าใจ
ก็เขาทำท่าทำทางแล้วก็จับไข่

แล้วตอนนี้เขาดังมากในโซเชียลด้วยนะคะ

ค่ะ มาเลยครับ มาเลย
สวัสดีครับ ผมยักษ์นักส่งไข่ขั้นเทพครับ
โอ้โหอยากจะบอกว่าพี่ยักษ์คนนี้นั้น
เป็นที่รู้จักดีเลยล่ะครับสำหรับชาวพนัฐนิคม
เพราะพี่แกเนี่ยส่งไข่มายาว

ก็ใช้เวลานานครับเป็นสิบสิบปีครับกว่าจะได้แบบนี้ครับ
และด้วยประสบการณ์ที่โชคโชนบวกกับการพัฒนา skill เนี่ย
พี่ยักษ์ของเราก็เลยต่อถาดไข่สูงกว่าสามสิบถาด
สูงเป็นคอนโดเลยล่ะพ่อคุณ
สูงสุดที่ผมเคยทำได้ก็สี่สิบแผงครับ
แถมลีลาการขับก็ไม่ใช่ย่อย
มือหนึ่งจับไข่เฮ้ยทาดไข่
มือนึงเนี่ยขับมอเตอร์ไซค์ สุดยอดจริง
ใครมารับช่วงต่อพี่เนี่ยนี่
บอกเลยว่ามีเหนื่อย
แต่อันนี้เนี่ยเป็นความสามารถเฉพาะตัว
อย่าไปเรียนแบบนะครับ

การที่ไปส่งไก่จากร้านไปถึงตลาด
มันเป็นทางแคบไม่สามารถที่จะเอารถยนต์เข้าไปได้
ที่ทำมาก็ยังไม่เคยมีตกหล่นหรือเสียหายเลยครับ
มาที่ร้านเจ๊พะเลาะค้าไข่ที่พนัสนิคมเลยฮะ

ไม่แปลกใจนะว่าทำไมเขาถึงมืออาชีพขนาดนี้เพราะว่าประสบการณ์ในการจับไข่ส่งไข่ของเขาเนี่ยยี่สิบปีเรียกได้ว่าเป็นนักส่งไข่มือหนึ่งอีกมือหนึ่งจับมอไซค์ ใช่ก็ถูกต้องค่ะคุณคะลองไป

ตายแล้วฟองเดียวยังประคองยากเลยตอนนี้
นี่ขับไปจับไข่ไปอุ้ยเก่งที่สุดเลย
เก่งมากเลยแต่ว่ามันเป็นความสามารถเฉพาะตัวของเขานะ
ก็คือตอนนี้พี่ยักษ์เขาก็คือโด่งดังมีชื่อเสียงแล้วก็ฮอตฮิตมากในโซเชียลด้วย
แต่พูดถึงเรื่องคนแปลกคนพิษดารก็มีอีกหนึ่งคนที่รู้จัก
อยู่ไทยรัฐทีวีบอกเลยว่าเวลาส่งมุกไปนะ
ร้อยครั้งกริบร้อยครั้งอะไม่ใช่แปลกจานอย่างเดียวนะ
ยังไง น่าสงสารเขาด้วยไม่ต้องพูดชื่อคุณผู้ชมก็รู้
ไปส่งกำลังใจเอาใจช่วยคุณชนะกันหน่อยค่ะ

สัปดาห์หน้าค่ะของดีของเด็ดชนบุรีจะมีอะไรอีกบ้าง
ห้ามพลาดนะคะในกิจกรรมตลอดข่าวสัญจรเฮยกตำบลจ้า